เหตุที่คดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นที่กาญจนบุรี
ที่มีแก๊งวัยรุ่นนั้นไปรุมฆ่าหนุ่มวัย สิบเก้า ปีจนเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็มีการเผยแพร่วินาทีในการบรุมทำร้ายในโลกโซเชียล

เพราะว่าแม่หนึ่งในหกผู้ต้องหาฆ่าทุบศีรษะเยาวชนวัยสิบเก้าปี
ก็วอนให้ลูกนั้นมอบตัวก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป
ขณะที่ตำรวจเองก็ได้มีการลุยตรวจค้นบ้านเป้าหมายสามจุด
มั่นใจว่าจะได้ตัวในไม่ช้านี้นะครับ

สอนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองกาญจนบุรีพร้อมด้วยตำรวจ
ร่วมกับทหารกรมฐานราบที่เก้าค่ายสุรศรี
นำหมายจับสารจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
เข้าตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งในซอยปรายศนีย์ถนนแสงชูโต
ตำบลบ้านใต้อำเภอเมืองกาญจนบุรี
ซึ่งเป็นบ้านพักของนางเนธนิพาวัชรานุทัย
แม่ของนายนิตินัยวัชรานุทัศน
นามสกุลเดียวกันฮะวัชรานุทัศน์เนี่ยนะครับ
หรือว่ามอสอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ในหกผู้ต้องหาที่ก่อเหตุรุมทำร้าย
นายพีรพงศ์เรืองจันทร์บาดเจ็บ
ส่วนนายกฤษดาอ่อนน้อมอายุ สิบเก้า ปีเสียชีวิต

มีแม่และน้องชายนายมอสอยู่ภายในบ้านนะครับ
ก็นายมอสจากการให้ปากคำของสองผู้ต้องหา

บอกว่าตัวในมอสเป็นคนที่ถ้าเห็นในคลิป
เป็นคนที่เดินเข้าไปคุยกับผู้เสียชีวิตเป็นคนแรก

เป็นคนอยู่ในชุมชนที่เคยเป็นคู่อริกันหรือเปล่า
จากนั้นก็เป็นคนเปิดประเด็นทำร้ายเป็นคนแรกเนี่ยนะครับ
วันนี้เราค้นทั้งหมดสามสามเป้า ก็มีบ้านผู้การผู้การ ค่ะมีที่ไหนบ้างคะ
การสอบคือจุดที่เขาที่เราทราบ

บ้านในมอส จุดนี้
ค่ะผลการตรวจค้น ตรวจค้น

หมายจับ ถ่ายรูปค่ะ
ใช่ไหม บอส ไปลูก ก็มาเจอคุณแม่ที่เป็น

เหล้าก็กินที่บ้านไม่ให้ไปไหนหลังหลังนี่เขา

คนสองคนเท่านั้นเอง

บ้านหลังนี้เป็นบ้านบ้านของคุณแม่เองเลยใช่ไหม

ในคลิปเนี่ยใช่ใช่ลูกเราไหม ใช่นะใช่ใช่ในบอสนะ ค่ะ

เอาเอาอะไรอะไรสีขาวๆทุ่มอะหินอะไร เป็นคนเอาหินทุบ
นี่แหละครับผู้เป็นแม่ก็ยอมรับนะครับว่า
ก่อนหน้านี้ลูกชายเคยก่อเหตุใช้มีดปาดคอคู่อริ

แต่ก็ประกันตัวออกมาในชั้นศาล

โดยไม่ได้กลับบ้านมานานกว่า๓เดือน
จนกระทั่งมาก่อเหตุอีก
แล้วก็นายมอสเป็นลูกชายคนโตมีภรรยา

นิสัยส่วนตัวเป็นคนไม่ค่อยพูด
ที่ผ่านมาลูกชายเคยก่อเหตุทำร้ายร่างกาย
อย่างที่บอกไปใช้อาวุธมีดปาดคอคู่อบริ

แล้วก็ประกันตัวในศาลไม่ได้กลับบ้านมาสามเดือน
แต่ก็พบว่ามาร่วมก่อเหตุอีกนะครับ
แล้วก็จากการที่แม่ได้ดูคลิปเหตุการณ์

โดยใช้ปูนตุ๊กตาทุบเข้าที่ใบหน้า

ตนเห็นคลิปก็รู้สึกตกใจแล้วก็เสียใจเป็นอย่างมาก
ตนต้องขอโทษไปถึงครอบครัวของผู้เสียชีวิตระบาดเจ็บด้วย
แล้วก็ขอให้ลูกชายรีบเข้ามามอบตัว
หรือไม่ก็ให้ติดต่อมาทางแม่
และจะเป็นคนพาเข้ามอบตัวด้วยตัวเองก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป
เพราะเชื่อว่าเจ้าหน้าที่จะให้ความเป็นธรรมนะครับ
ทั้งนี้สารได้ออกหมายจับผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีอยู่อีกสี่คนนะครับ
ได้แก่ หนึ่ง นายนิตินัยวัชรานุทัศน์หรือว่ามอสอายุ ยี่สิบห้า ปีที่ตำรวจได้ไปค้นบ้านนี้นะครับ
นายพงวิทย์เทพกวีระหรือว่าวิทย์อายุ ยี่สิบสอง ปี
นายชัยอนุวัฒน์รอดภัยหรือต้นอายุ ยี่สิบสาม ปี
ยังเป็นเยาวชนอยู่นะครับนายปรินเยาวชนอายุสิบแปดปี
ขณะนี้มีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียล
เมื่อช่วงดึกที่ผ่านมาใน เฟซบุ๊ก ชื่อว่าป๋ามอสเมืองกาญจน์ นายนิตินัยวัชรานุทัศน์
อ้างตัวว่าเป็นนายมอส ผู้ต้องหาที่ใช้แท่งปูนทุบนายกฤษดาอ่อนน้อมอายุ สิบเก้า ปีจนเสียชีวิต
ได้โพสต์ข้อความระบุไว้ว่า
ตำรวจประกาศแบบนี้แสดงว่าไม่เหลือทางถอยให้แล้ว
ให้จุดแล้วต้องสู้สู้เพื่อเอาตัวรอด
พร้อมทั้งลงเบอร์โทรศัพท์ให้พักพวกติดต่อเพื่อพากันหลบหนีไปพม่านะครับ
แล้วก็ยังโพสต์ท้าทายอีกหลายข้อความเช่น
บอกว่าให้ดูดีเขาแค่ถือรูปปั้นแล้วตกใส่หัวผู้เสียชีวิตโดยไม่ได้ตั้งใจ
แต่อยากให้ผิดก็จะขอสู้ตาย
แล้วก็นี่แหละครับเป็นภาพเป็นข้อความเนี่ยนะครับ
ภาพนี้จะเห็นได้ว่าพวกเราไม่ได้มีเจตนา
แค่สั่งสอนนะฮะ เห็นภาพล่าสุดใช่ไหมคะที่เป็นภาพประกาศจับเขียน
เขียนว่าประกาศวิสามันหกวัยรุ่น รุมฆ่าโหดหน้าผับบึงกาฬ
คนที่ใช้ เฟซบุ๊ก ป่ามอสเมืองกาญ นายนิตินัยวัชรนุทัศน์เนี่ยโพสต์รูปนี้ลงและเขียนว่า
ตำรวจประกาศแบบนี้แสดงว่าไม่เหลือทางถอยให้พวกเราเป็นอีกคำนึงนะ
พวกเราแล้วเราต้องสู้สู้เพื่อเอาตัวรอด
ทั้งที่เราต่อสู้เพื่อความยุติธรรมในแบบของเรา
มันอาจจะผิดในบางมุมมองแต่มันถูกต้องในสายตาพวกเรา
ดังนั้นเราจะไม่มอบตัวและไม่ยอมให้วิสามันง่ายๆ
มีการลงเบอร์โทรศัพท์ด้วยและเขียนว่าเบอร์มอสเองไอ้ต้นไอ้ปินไม่มีที่ไป
โทรมาหาเราได้เลยเราจะไปรับพวกมึงเอง
ขออภัยค่ะเราจะไปรับ ทุกคนเอง
แล้วก็บอกว่าเราจะหนีไปพม่าด้วยกัน

ความหมายคือทำขึ้นมาเพื่อที่จะเหมือนเหมือนสวมสวมบทบาทเป็น
แล้วก็สร้างข้อความให้สังคมเกิดความเกลียดชัง
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ผมได้ไปสืบมาแล้วล่ะ
ว่า Facebook ที่แท้จริงของมอสเนี่ยอยู่ที่ไหนนะฮะ
อันนี้จะเป็นเพจซึ่งเขาเปิดขึ้นมาใช้ชื่อว่า
ป๋ามอสเมืองกาญแล้วก็ใส่ชื่อจริง
ครับ ถ้าเกิดว่าเป็น Facebook Account นะครับ

เขาจะมีภาพตัวเขาในอริยบทต่าง
ไปกินสุรากับเพื่อนบ้าง

แล้วก็มีภาพเพื่อนภาพอะไรต่างพอสมควรทีเดียว

แต่ว่าฝั่งของเพจตัวนี้น่าจะเป็น

ที่อาจจะไม่พอใจกับพฤติกรรม
แล้วก็อยากจะให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยอ่า

ใช่เพราะว่ามีการมีการพูดถึงข่าวเรื่องของ

เพราะฉะนั้นเขาจะสู้ตายเพื่อความยุติธรรมในแบบของเขา

เป็นหัวข้อพาดหัวข่าวเนี่ยโจเมืองการ

สาวสิบหกถูกลูกหลงเสียชีวิต
และข้อความที่ค่อนข้างจะสะเทือนใจนิดหนึ่ง
บอกว่าไม่ได้มีเจตนาแค่สั่งสอน
ถ้าต้องการฆ่าคงใช้ปืนลูกซองยิงไปแล้ว

อันนี้ก็ทางเจ้าหน้าที่คงได้เข้าไปตรวจสอบ
เพราะว่าสิ่งที่เผยแพร่ออกมาในโลกโซเชียล
จะมีผลหรือไม่มีผลต่อคดีอย่างไร
ก็คงเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในการดูแลต่อไปนะครับ